แต่ว่าตอนนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับข่าวคราวของสองพี่น้องลิเกชื่อดัง
อย่างแอนมิดชัยแล้วก็มิดมิดชัยค่ะคุณ
สำหรับกรณีของคุณแอนมิดชัยนะครับ

กับกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกตรวจสอบรถตู้

นั่นก็คือกรณีของปมหนี้สิน สามสิบห้า ล้านบาท

หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับทางตำรวจแล้วค่ะ

ก็ทำให้ทั้งคู่นั้นรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นข่าวฮือฮาที่สร้างความตกใจ

เมื่อสองพี่น้องตระกูลลิเกชื่อดังอย่างแอนมิชัย
ถูกตำรวจขอตรวจสอบรถตู้ส่วนบุคคล
เจ้าตัวใช้โดยสารอยู่ขณะนั้น
ซึ่งนอกจากสาวแอนจะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวแล้ว

ส่วนทางด้านน้องชายอย่างมิตรมิดชัย
ก็มีเรื่องบาดหมางกับอดีตคนรัก
อีกทั้งยังมีความไม่โปร่งใสกับเงินจำนวน สามสิบห้า ล้าน
โดยต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันไปมาด้วยความจริงของตัวเอง
ซึ่งหลังจากที่เป็นข่าวสองพี่น้องแอนและมิตร
ก็ได้เดินทางไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝากน้องชายเผยว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้น

ซึ่งก็เชื่อมั่นในการกระทำของตัวเอง
ส่วนเหตุการณ์ที่ผ่านมาถือเป็นบทเรียนในชีวิต
และต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ต้องเป็นห่วงค่ะ
ในเรื่องของคดีความผมก็ไม่อยากไปแตะต้องมาก
แต่ว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการกฎหมาย

ผมก็ยินดีที่จะรับ คำตัดสิน
เพราะว่าเรามั่นใจและเรายืนยันอยู่เสมอ
ว่าทุกครั้งเนี่ยเราพูดแล้วว่า
สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นการให้ด้วยเสน่หา
มันเป็นเรื่องที่ว่าความชอบใจมากกว่า
ทีนี้เราเราก็มีข้อเท็จจริงของเรา

แต่ไม่ใช่ผมอึดอัดที่จะพูดนะครับ
แต่ว่ามันบางทีเราเอาไปพูดกันในศาล
ไปพูดกันในข้อความกฎหมายให้มันจบตรงนั้น
ผมคิดว่ามันเกิดประโยชน์กว่า

สบายใจมากแต่ที่ไม่สบายใจคือ

อยากให้สังคมรอดูแล้วก็อย่าเพิ่งตัดสิน
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมว่ามันต้องใช้เวลา

ผมพูดแค่ว่าขอโทษพ่อกับแม่ดีกว่าครับ
ขอโทษพ่อกับแม่แล้วก็แฟนคลับพี่เอพี่แอน

ว่าคือการที่เราโตมาแล้วเราอยู่กับเพื่อนมาก
โดยที่เราทำอะไรโดยไม่ปรึกษาพ่อกับแม่เนี่ย
มันกลายเป็นว่าเราตัดสินใจเร็วเกินไป
โดยเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แอนได้โพสต์ระบายความในใจลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าสาเหตุที่ตัดสินใจไม่ลงจากรถ

เพราะรถตู้คันที่ตนเองใช้อยู่ขณะนั้นเป็นของน้องชาย
ซึ่งก่อนหน้านี้ยอมรับว่ามีปัญหากับอดีตคนรัก
และมีบุคคลปริศนาพยายามสะกดรอยตาม
ส่วนเหตุผลที่ไม่ออกมาชี้แจงตั้งแต่แรกนั้น
เป็นเพราะเจ้าตัวได้ให้ข้อมูลกับตำรวจโดยตรง
ไม่อยากพูดบ่อยในหลากหลายช่องทาง
เพราะกลัวว่าข้อมูลจะบิดเบือนและมีผลต่อรูปคดีค่ะ
เราไม่อยากจะออกมาพูดอะไรหรือไม่อยากจะออกมาเขียนอะไร
เพราะว่าเรื่องพวกนี้ พูดไปบางทีมันก็ไม่ใช่ดีมาก
ไม่พูดเลยก็ไม่ดีก็เลยคิดว่าอะนั่งอยู่ในรถ
ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะก็เขียนมันไปสักนิดนึง
แค่อยากจะบอกให้คนบางกลุ่มเข้าใจ
ว่าจริงแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ดี
ว่าคนเรามันต้องเจอเรื่องราวหลากหลายแง่มุมอยู่แล้ว

หรือคนที่รักแอนเนี่ยเขาจะเข้าใจ
ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมด
มันก็ไปอยู่ที่ขบวนการยุติธรรม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาจะตัดสินออกมายังไง

มันไม่มีอะไรอยู่เหนือความจริงไม่ได้หรอก

แต่แอนคิดว่าคนพวกนี้ล้วนแล้ว

วันหนึ่งเราต้องเจอทั้งคนทั้งคนรักและคนเกลียด
แล้วต้องยืนอยู่ตรงกลางให้ได้